ที่จังหวัดสตูนนะครับท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ยิงกันเสียชีวิตเกิดขึ้นนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ระหว่างคนเลี้ยงวัวกับคนเลี้ยงหมู นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น ช่วงเย็นๆค่ำๆเมื่อวานนี้ครับ
แถวแถวหมู่ห้าตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังนะครับ อ่าก็มีบ้านของ อ่าคนที่ถูกยิงนะครับ
ก็ คือนายประยูนหรือยูนเรืองแดงนะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวชุมพรนะ
แต่ว่ามาอยู่ที่นี่นะครับที่สตูนชาวบ้านนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับหลังจากถูกยิงแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
เวลาเกิดเหตุแล้วก็จุดเกิดเหตุช่วงเกิดเหตุเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แถวแคร่ใต้ต้นไม้ข้างบ้านของนางลับ นามสกุลเถื่อนทิมอายุหกสิบห้าปีนะครับ
แถวนั้นเนี่ยตรงแคร่เนี่ยจะมีกองเลือดอยู่นะครับแล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยก็คือ
ช่วงนั้นเนี่ยเขามีการนั่งดื่มเหล้าตั้งวงกันอยู่นะครับที่เกิดเหตุก็ยังมี
ขวดเหล้าตกกระจัดกระจายอยู่นะครับมีรถจักรยานยนต์จอดอยู่หนึ่งคันด้วย
ก่อนเกิดเหตุนะฮะจากคำบอกเล่าของพยานที่ตำรวจไปสืบสวนสอบสวนได้นะครับ
มีในแกนกับในกล้องเป็นเพื่อนบ้านนะครับกลับมาจากรับจ้างตัดปามก็นั่งดื่ม
กันอยู่ที่แคร่แล้วนายประยูนผู้ตายกับเพื่อนอีกคนนึงก็ขี่จักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็มานั่งดื่มด้วยกันนะครับก็นั่งคุยหยอกล้อกันอยู่นะฮะช่วงนั้นจนสองทุ่มครึ่ง
เมื่อวานนี้นะครับในกล้องขอตัวไปอาบน้ำบ้านอยู่ข้างก็เหลือในแกนกับผู้ตาย
นั่งดื่มกินกันอยู่สองคน ครึ่งชั่วโมงต่อมา ในกล้อง ที่ขอตัวกลับไปอาบน้ำ
เนี่ยนะแล้วก็ภรรยานะครับ ได้ยินเสียงคนเอะโวยวายก็วิ่งกลับมาดูนะครับพบ
ว่ามีนายนรงนามสกุลโภชนาหารถือปืนลูกซองมาที่จุดเกิดเหตุ แล้วก็มายืน
อยู่ที่หน้าแคร่ที่เขานั่งดื่มกันอยู่นายนรงก็ถามไปที่นายแกนว่าใครเป็นคนไปปล่อยวัวเขา
แต่นายแกนปฏิเสธบอกว่าเขาอยู่สวนปามทั้งวันไม่รู้เรื่อง นายนรงก็เลยถามนายประยูน ซึ่งเสียชีวิตเนี่ยนะ
ถามนายประยูนว่าปล่อยวัวเขาหรือเปล่านายประยูนบอกว่าปล่อยเองมีอะไรไหม
นี่ฮะนายนรงค์ที่ถือปืนมาด้วยยกปืนขึ้นมายิงใส่นายประยูนหนึ่งนัดแล้วเดินกลับไปทันที
นี่ฮะมีพยานเขาเห็นเหตุการณ์ นายประยูนเนี่ยถูกยิงเข้าที่ใต้ราวนมด้านซ้ายนะครับ
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะฮะเดี๋ยวฟังเพื่อนบ้านนะฮะที่เห็นเหตุการณ์
ก็วิ่งวิ่งออกมาเลย ครับนู้นผมบ้านผมอยู่หลังนัวถึงผมปัวบึ้มผมก็วิ่งมาเลย ซึ่งคุณคุณยิงก็เดินไม่กันนั่นไงเรื่องพี่ใจเดียว ใจอย่างไรไหม แต่น่าว่าเรื่องทัดเลียงเลย

แต่รุดกว่าว่าเออคนนู้นปล่อยคนนี้ปล่อยอะไรขนาดนี้ ครับ ครับถึงแกเล่น คนที่ยิงกันเหรอคะ คนที่ยิงเขาเลี้ยงว่าอะไร

ชาวบ้านบอกว่านายประยูนผู้ตายเนี่ยเขาเป็นคนชุมพรนะฮะ
แต่ว่ามาทำงานอยู่ที่สตูนที่ตำบลนิคมพัฒนานะครับ
มาอยู่ได้สามปีแล้วมารับจ้างเลี้ยงหมูในฟาร์มแถวนี้
แต่ว่านายประยูนกับนายนรงคนก่อเหตุเนี่ย

คิดว่าในช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่นายนรงมาถามกลางวงเล่า

แล้วนายประยูนตอบกลับไปว่าเออปล่อยเองอะไรพวกนี้
จะเป็นเพราะว่านายประยูนตอบไปด้วยความเมาหรือเปล่า
แบบตอบแบบสนุกสนานเฮฮาอะไรประมาณอย่างนี้

ช่วงเย็นที่ผ่านมานายนรงไปมอบตัวแล้วนะครับ

ที่พาไปมอบตัวกับตำรวจสพมนังเจ้าของพื้นที่นะครับ
แล้วก็พาไปชี้จุดที่ทิ้งปืนกลางสวนยางพารา
เป็นเขตรอยต่ออำเภอละงูกับอำเภอมะนังนะครับ
ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธอยู่นะฮะ
แต่ว่ามีพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์

แต่ญาติบอกว่านายนรงเนี่ยเลี้ยงวัวอยู่สิบสองตัว
นิสัยปกติก็ไม่ใช่คนใจร้อน
คาดว่าช่วงเกิดเหตุก็คงโมโหนั่นแหละ
เพราะว่าวัวที่บ้านถูกปล่อยไปหลายครั้งนะ
แล้วก็ต้องไปนั่งชดใช้ค่าเสียหาย

หรือว่าวัวที่ไปกินพืชไร่ของชาวบ้าน

แล้วก็มาโมโหล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็คือ

พอไปถามเพื่อนบ้งเพื่อนบ้านชาวบ้านในระแวก
ถามไปถามมานายประยูนบอกว่า
ฉันปล่อยเองถือปืนมาด้วยไง

แต่ทีนี้นายประยูนเขาตายแล้วไง

พูดเล่นพูดจริงหรือว่าอะไรยังไงนะ